เริ่มต้นข่าวสารของเราในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดรัชบุรีนะฮะ
คือตำรวจเนี่ยเขาก็ออกตรวจสอบนะ
เพราะว่ามีคนที่ออกจี้ชิงทรัพย์ตามร้านสะดวกซื้อมาหลายแห่งแล้ว
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปก่อเหตุนะครับ
ที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สามตะมนต์ท่าราบอำเภอเมืองราชบุรี
พอก่อเหตุเสร็จจะหนีสายตรวจมาพอดีฮะ
ก็เลยไล่จับเอาไว้ได้นายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายอักขพลโล่หนูอายุยี่สิบสามปี
แม่ยังหนุ่มยังแน่นนะไม่ทำมาหากินนะฮะ
ออกจี้ปล้นตามร้านสะดวกซื้อนะครับ
ถูกตำรวจสายตรวจชุดเหยียวดำกับพลเมืองดีช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้
นายอักขพลก่อเหตุใช้มีดเข้าไปจี้ชิงทรัพย์
ในเซเว่นอีเลเว่นในปั๊มน้ำมันที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองรัชบุรี

จากการสอบสวนพนักงานในร้านนะครับเป็นพนักงานหญิง
ว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นน้องเขาอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์
คนร้ายก็ถือมีดปลายแหลมยาวประมาณสิบนิ้วเดินเข้ามาในร้าน
แล้วก็บอกว่าเอาบุหรี่สองซองกับเงินหนึ่งพันบาท
บอกอย่างนี้เลยเอามีดมาจี้นะครับ
ซึ่งทางพนักงานของร้านเขาก็ให้ไปนะฮะคนร้ายก็หยิบ
แล้วก็ขณะเดียวกันเพื่อนร่วมงานที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเห็นแบบนี้
เขาวิ่งออกไปก่อนทางหน้าประตูแล้วร้องตะโกนให้พนักงานที่ทำงานอยู่ในปั๊มช่วยกันหน่อยนะครับ
ตอนนั้นมีคนงานวิ่งเข้ามาช่วยกันจับคนร้ายที่พยายามจะวิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่ริมถนนนะครับ
และเป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจสายตรวจชุดเหยียวดำกำลังออกตรวจในพื้นที่พอดีขับรถมาพอดีนะครับ
ก็เลยมาช่วยกันจับกลุ่มตัวคนร้ายเอาไว้ได้
นายอักขพลผู้ต้องหาสารภาพนะครับบอกว่าก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพานะจะมีเสื้อผ้าเนี่ยมาสวมทับเพื่อพรางตัว
การก่อเหตุจะเลือกร้านสะดวกซื้อในเขตอำเภอเมืองรัชบุรีแล้วก็โพธารามทำมาแล้วสามครั้ง
อาศัยช่วงเวลากลางคืนก็คือทำทีเข้าไปซื้อบุหรี่
พอเห็นว่าปลอดคนมีพนักงานอยู่แค่ไม่กี่คนหรือว่าอยู่คนเดียวเนี่ยก็ใช้มีดจี้เลยนะฮะชิงเอาเงินสด
พันตำรวจเอกอภิชาติพุทธบุญผู้กำกับการสภ.เมืองราชบุรีบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อปลายเดือนมกราคมมีคนร้ายไปก่อเหตุใช้มีดจี้ชิงทรัพย์จากร้านสะดวกซื้อ ที่ถนนสายเขางูตอนนั้นได้บุหรี่แล้วก็เงินสดที่เป็นเหรียญห้าบาทไปทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วหกร้อยบาท ก็กำชับให้สายตรวจโดยเฉพาะชุดเหยี่ยวดำออก

ตรวจร้านสะดวกซื้อปั๊มปั๊มน้ำปั๊มน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ก็ขับรถมาประสบเหตุเห็นชาวบ้านไล่กวดติดตามก็เลยร่วมกันจับกลุ่ม
นอกจากเอาเงินแล้วต้องเอาบุหรี่ด้วย ต้องมีของแถม นะฮะที่สุดแล้วก็ถูกจับได้นะครับก็มีคดีทั้งที่ค่ะ โอ้โห
สพเมืองรัชบุรีกับสพโพธารามนะฮะที่ก่อเหตุเอาไว้นะฮะ
อืมตระเวนก่อเหตุไปเรื่อย

ต่างกรรมต่างวาระต่างพื้นที่กันไปนะคะ